ว่าจะแจ้งข่าวร้ายสำหรับวงการบันเทิง
สำหรับคนที่เกิดในยุคนะฮะบอยแบนด์แรก
ชีวิตเขาค่อนข้างจะพลิกผันมากทีเดียว ค่ะ
ทราบแค่ว่าช็อกในห้องที่คอนโด อย่างไรจะแจ้งความคืบหน้าให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับ
ตอนนั้นดังเป็นพลุแตกเลยครับตามมาด้วยอัลบั้มแปดขาสี่คนเต้นกันยับเลยตอนนั้น
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับมีเพลงฮิตมากมาย เพลงไม่ได้คิด ที่รักของคนอื่น
โอ้โหเมื่อก่อนนะร้านเหล้าไหนผับไหนนู่นต้องมีเพลงนี้ฮะและเพลงกอดเธอไว้ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงที่แจ้งข่าวมาล่าสุด
ก่อนที่เราจะเข้ารายการนี้เลยนะคะนี่คุณจักรินกำลังหาข้อมูลเพิ่มเติม
คือในอีกมุมนึงเนี่ยวันนี้มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้รับแจ้งว่า
พบศพผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุในบ้านพักหลังหนึ่งในย่านวังทองหลางนะคะ
อดีตนักร้องนักแสดงชื่อดังซึ่งในมุมต่างๆตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะแจ้งคุณผู้ชมได้ทราบในรายละเอียดนะคะ